อย่างที่เราโปรยไว้เมื่อต้นเบรกเรามีมาฝากคุณผู้ชมแน่นอน

ไปดูหน่อยนะครับว่าแต่ละพื้นที่งวดนี้เขาว่าอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชม
ผมพาไปที่แรกที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับมีสะดาวประหลาดนะฮะออกกิ่งก้าน
แล้วก็มีใบสีเหลืองทองอร่ามทั้งต้นเห็นสะดาวสีทองแบบนี้ไหม
ส่วนใหญ่มันก็สีเขียวต้นสะดาวนะฮะต้นนี้อยู่กลางไร่ข้าวโพดของพี่สุธิรา
อายุสี่สิบเก้าปีอยู่ที่อำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมา
แม่พอแบบนี้ถึงหูบรรดานักเสี่ยงโชคก็ต้องมาแล้วฮะ
จุดทูบจุดเทียนไหว้เอาแป้งไปรูปคำพอเห็นเลขบ้างอะไรบ้าง
บางคนก็เอามือถือถ่ายภาพไปไปขยายดูก็จะเห็นเลขตามตามที่เห็นกันไปเนี่ย

เจ้าของที่บอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นต้นสะดาวแบบนี้
เธอก็ไม่คิดอะไรจนวันหนึ่งคนงานที่มาทำงานในไร่
เห็นต้นสะดาวสีทองก็มาไหว้ขอเลขและถูกด้วย
พอถูกคนหนึ่งโอ้โหแล้วก็มีการไปรำแก้บนสิครับ
ชาวบ้านรู้ข่าวบอกต่อต่อกันไปหลายคนก็ทยอยเดินทางมาขอเลขทุกงวดเลยนะครับ
มีครั้งหนึ่งเนี่ยชาวบ้านมาหาเลขตะโกนถามว่าไหนไหนเจ้าของที่ดินอยู่ไหน
เธอก็แสดงตัวว่านี่ฉันเป็นเจ้าของคนขอเลขบอกว่าอย่าลืมนะ
หกแปดนะอย่าลืมนะตะโกนแบบนี้เลยนะเธอก็เลยไปซื้อบ้าง
ถูกจริงคุณผู้ชมถูกตามที่มีคนบอกไว้จริงนะฮะ
จากนั้นก็เลยเอาเงินไปทำบุญแล้วก็เล่าเรื่องนี้ต่อให้กับหลวงพ่อที่วัดฟัง
หลวงพ่อก็บอกว่าสะดาวต้นนี้นะเขามีนางฟ้ามาสถิตอยู่มาครอบครองอยู่
ใครฟันทิ้งก็ไม่ตายหมายถึงต้นไม้จะไม่ตายนะฮะ
จึงไปซื้อสารเรือนไทยมาตั้งไว้เลยฮะทำพิธีตั้งสารให้เขาให้นางฟ้าเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวแอบไปถามเลขจากบรรดานักเสี่ยงโชคบางคนก็ไม่ยอมบอกบอกว่าเดี๋ยวเคลื่อนบอกไม่ได้
บางคนก็บอกว่าเลขตัวเดียวบางคนก็บอกเห็นสามบางคนก็บอกเห็นหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะ
เจ้าของที่บอกว่าทุกคนเนี่ยอย่างงมงายมากนะซื้อให้มันพอดิบพอดีเอาเอาแค่บนดินเนอะ
ใต้ดินผิดกฎหมายก็ระวังกันด้วยนะฮะ
ทีนี้พาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่อำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนี่ค่ะ
ชาวบ้านก็ไปเอาเรือเนี่ยนะขึ้นมานะคะเป็นเรือเจ้าแม่ตะเคียนนะ
เขาบอกว่าอายุของเรือนี้สองร้อยปีตั้งอยู่ที่วัดสองแพรกอำเภอชายบุรี
เอาขึ้นมาทำอะไรมาหาเลขไงมาหาเลขเด็ด
ใช่เอาแป้งไปถูไถกันแบบนี้นะคะ
ส่วนที่มาที่ไปของเรือเจ้าแม่ตะเคียนลำนี้เนี่ย
คือก่อนหน้านี้คืนวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
มีหนุ่มใหญ่ค่ะเขาฝันแปลกฝันว่ามีเรือโบราณอายุสักมากกว่าสองร้อยปี
ถูกฝังอยู่ใต้ดินในลำคลองบ้านสองแพรก
ผ่านไปสามวันค่ะเอาล่ะตัดสินใจชวนชาวบ้านไปขุดหา
แล้วก็พบจริงนะคะหัวเรือเนี่ยมันโผล่ออกมาจากดิน
ก็พยายามช่วยกันนำเรือขึ้นมาตอนนั้นยังไม่สามารถเอาขึ้นมาได้
ก็เลยล้มเลิกไปแล้วคืนต่อมาก็ฝันอีกค่ะ
ฝันว่าผู้หญิงที่ข้ามไปข้ามมาที่ช่วยขุดเรือเนี่ย
ใช้ผ้าสีเขียวไปผูกหัวเรือวันรุ่งขึ้นก็เอาอีก
ชวนชาวบ้านไปอีกไปขุดกันอีกครั้ง
ชาวบ้านนับร้อยเลยคราวนี้ไปช่วยกันนำเรือเนี่ย
นำเรือเจ้าแม่ตะเคียนสุดท้ายเอาขึ้นมาได้นะคะ
ชาวบ้านก็ช่วยยกกันแห่เรือไปตามถนน
แล้วก็เอามาไว้ที่วัดดังกล่าวนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่าพอตอนเอาขึ้นมานะสีอะไรคุณดู
ตอนแรกสีน้ำตาลใช่ไหมหลังจากเอาขึ้นมาได้

แป้งมาทาถูทาถูทาถูกันแบบนี้นะคะ
แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่ามีเลขอะไรโผล่มาบ้าง

ปิดท้ายเราจะพากันไปที่สวนป่าบ้านเสาห้า
ในอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองค่ะ
ชาวบ้านคนดวงเฮงที่ถูกเลขจากแม่แก้วเรือนทอง
ตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์เขารวมกัน
ว่าจ้างนางรำเครื่องแห่แตรวงกลองยาว
มารำแก้บนถวายกันยกใหญ่เลยนะคะ

มีคนเข้ามาเดินทางมาขอโชคลาภ
แล้วก็เอาเลขเด็ดที่ได้ไปเสี่ยงโชค
แม่ถูกกันทั่วหน้าเลยค่ะ
บางคนได้หลักหมื่นบางคนเกือบล้านเลยก็มี
ซึ่งต้นตะเคียนแม่แก้วเรือนทองนี้เนี่ยถูกขุดพบขุดพบที่บริเวณเบาะทรายเมื่อเดือนสิงหาคมปี หกสิบ
ขนาดความใหญ่ของลำต้นประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร ยาว สิบสองจุดห้าศูนย์ เมตร อายุอานาม หนึ่งร้อย ปีแล้วค่ะ
ก็เอามาฝากกันเป็นประจำทุกงวดแบบนี้นะฮะย้ำว่าคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
อย่าไปทุ่มกับเรื่องแบบนี้มากเอาพอดีพองาม จัดสรรเงินที่ต้องใช้ทั้งหมดเอาไว้ก่อน
ถ้าเหลือแล้วค่อยเอาไปซื้อความสบายใจตรงนั้น เออความสุขในแต่ละเดือนแต่ละงวด นิดหน่อยใบสองใบ